ถึงเรื่องความปังการเข้าวัดการทำบงทำบุญคุณผู้ชมจำพี่นกได้ไหมคะ
พี่นกวนิดาตลกชื่อดังที่แกฝ่าฟันมรสุมต่างมากมาย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชมช่วงโควิดที่ผ่านมาใครหลายคนเนี่ยไม่มีงาน
แต่พี่นกปังจ้า คือทีมข่าวของเรานะคะไปเจอพี่นกวนิดาเนี่ยแหละค่ะ
แกบอกเลยนะคะบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาน่ะชีวิตพี่ไม่เคยขาดงานเลยเด้อ
จากตั้งใจทำมาหากินแล้วนะคะเคล็ดลับของพี่นกคืออะไรคุณผู้ชมอยู่หน้าจอเลยจ้า
คือพี่นกเนี่ยเขาทำมงทำบุญตลอดค่ะเมื่อช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาตัวตัวพี่นกเองเนี่ย
หันหน้าเข้าวัดนะคะช่วยงานหลวงพ่อช้างค่ะวัดจุกเชอเป็นประจำเลย
วัดประจำพี่นกพี่นกบอกมา แล้วก็ยังขอพระนะคะ ขอพรนะคะกับท้าวเวสสุวรรณที่วัดอีกด้วยค่ะ
ปังในชีวิตพี่นกบอกเลยนะคะว่างานในวงการทยอยกลับมาเรื่อยค่ะ
จนตอนนี้ยุ่งมากยุ่งมากขนาดไหนรู้ไหมปกติแกตำน้ำพริกขายตอนนี้โอ้ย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
จากเราที่ไม่มีเลยมาตั้งนานแล้ว แล้วพ่อที่แบบว่า อายุเยอะแล้วคนอายุเยอะแล้วก็เป็นโควิดอย่างเงี้ยมันมันเรามันสุ่มเสี่ยงเยอะมากอะ ก็เลยมาขอท่านพ่อก็หายเป็นปกติ ไม่ไม่ได้ทำแล้วค่ะไม่ได้ทำแล้วเพราะถ้ามีเวลาว่างๆวันไหนไม่ถ่ายละครไม่ถ่ายงานพี่ก็จะมาอยู่วัดอย่าค่ะ ธุรกิจส่วนตัวยังทำอยู่ไหมคะ ง
ก็ทำบุญส่วนหนึ่งดูเป็นขำขันก็แบบสร้างความสุขหน้าจอไม่มีอะไรหรอกเราไม่ได้งมเราเราไม่ได้แบบหมกมุ่นเลย
เราไม่ได้แบบหมกมุ่นเลย ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ เออ ขอให้เหลือสักข่าวนึง เออขอ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุก
เรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิง
ทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางอ
ไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ